แต่เรื่องนี้ไม่ต้องลุ้นค่ะเพราะว่ามีการช่วยเหลือกันจริง
เนื่องจากสถานการณ์โควิดคุณผู้ชมค่ะก็ทำให้หลายคนนั้นเดือดร้อน
แต่ว่าดาราคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ยังส่งใจไปช่วย
และที่สำคัญส่งแรงส่งของไปช่วยด้วย
ล่าสุดพี่หม่ำจกมกคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขอเล่าย้อนไปก่อนนะ
อันนี้เป็นภาพที่พี่หม่ำเนี่ยเขาทำเมนูข้าวกล่องเป็นร้อยกล่องเลยนะ
ไปให้ชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนระแวกบ้านพี่หม่ำนั่นแหละนะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงสายของวันนี้
หม่ำก็เป็นตัวแทนของคุณเพชรสหรัฐ
คุณเพชรสหรัฐเป็นนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งชื่อดังนะคะ
นำข้าวสารหอมมะลิจำนวนสี่ตัน
กลับไปแจกให้กับพี่น้องในชุมชนบางม่วงค่ะ
ที่พี่หม่ำเนี่ยไปกับพี่มดภรรยา
ขนข้าวใส่ท้ายรถกระบะ
แจกด้วยตัวเองแบบนี้เลยคุณผู้ชม

พี่หม่ำเนี่ยขึ้นไปนั่งท้ายรถกระบะเลย
ก็ตะโกนให้ชาวบ้านมาต่อแถว
เอาต่อแถวรับข้าวสารกันให้เป็นระเบียบด้วย
แบบนี้บอกให้มาเอาไปกันเยอะนะคะ
แบบนี้เลยต้องบอกว่าช่วงเวลาแบบนี้ยังไง

แรงสู้กับปัญหาสู้กับโควิดต่อไปจ้ะ
วันนี้ก็เอาข้าวมาแจกสี่ตันนะครับ สี่ตันเดี๋ยว
ตันนี่เท่าไหร่วะเนี่ย สี่พันกิโล
๔๐๐๐กิโลเมตรครับ

พันโลนำข้าวสารไปแจกกัน
นี่แหละของกินของใช้ช่วงนี้ชาวบ้าน